ตั้งแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องจากการลบรูปใช่ไหมคะ
ก็จะมีปัญหาไม่ใช่ไม่มีปัญหามันก็จะมีกระแสมาเรื่อย
ทีนี้เรื่องของการรบรูปเนี่ยหอมยอมรับว่ามีปัญหากันจริงนะคะ
แล้วก็ส่วนเหตุผลอะไรนั้นหอมขอเป็นเรื่องส่วนตัว
สถานะวันนี้หอมยังไม่ใช้คำว่าเลิกนะคะ
ก็อยู่ในช่วงของการดูพฤติกรรม
เราดูเขาเหรอไม่ใช่เขาดูเรา
หลายคนสงสัยว่าเป็นเรื่องผู้ชายหรือเปล่า
เพราะว่าข่าวออกไปเยอะมากว่ากลับไปกินคนเก่าซุกผู้ชายอะไรอย่างนี้
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมีแค่คนสองคนที่รู้แม้
มีแขกเพื่อนสนิทหอมยังไม่มีใครรู้เนื่องจากว่าหอมไม่ได้พูด
คนสนิทจะไม่ค่อยกล้าถามเมื่อเราไม่พูด
ฉะนั้นวันนี้หอมเป็นหนึ่งในสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ฉะนั้นฟังสิ่งที่หอมจะพูดวันนี้นะคะ
ไม่มีเรื่องมือที่สามหรือเรื่องของการนอกใจ

เหตุผลของการที่เรามีปัญหากันก็เป็นหอมที่ยังแบบผิดกฎเกณฑ์อะไรบางอย่าง
ที่เขาตั้งเอาไว้ซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาดของเราเอง
ฉะนั้นความผิดทั้งหมดเนี่ยหอมน้อมรับไว้คนเดียว
ถ้าจะด่าให้ด่าฝั่งนี้เพราะว่าเป็นคนผิด
กฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้นี่คือยอมรับกันทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าคะ เป็นเป็นคนละมุมมองค่ะของ
มองว่า เหมือนกับหอมรู้สึกว่า บางบางเรื่องเนี่ย
ถ้ามันปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านไป
เพื่อเอาอนาคตที่แบบอยู่กันแล้วแบบสบายใจ
แต่เขารู้สึกว่าเราเป็นแฟนกันเราสามารถรู้รับรู้เรื่องของกันได้ทั้งหมด
แต่หอมมองว่าชีวิตคนเรามันมีเรื่องส่วนตัวอันนี้คือความที่ไม่ตรงกัน
พอไม่ตรงกันปุ๊บเราก็ไม่ได้เคลียร์กันว่ากฎเกณฑ์ของเราจะเป็นยังไง
มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นแต่ว่าก่อนเกิดปัญหาเขาก็บอกแล้ว
บอกแล้วว่าอันนี้อย่านะอย่านะเพราะเขาไม่โอเคกับเรื่องนี้
แต่เราก็ด้วยความที่แบบบางทีก็เบลอทำงานเยอะมาก
คือตอนที่เรียกคุยกันก็ยิ่งพูดหอมก็ยิ่งดูแย่
เพราะว่าสมองหอมไม่ทำงานนะคะคือมันมันคุยกันตอนตีสองอะตอนนั้นอะ
เราก็คุยกันไม่รู้เรื่องเขาก็เลยบอกโอเคนะอันนี้เขาไม่โอเค
แล้วก็คือคืนนั้นก็เป็นคืนที่เหมือนแบบ
เหมือนนักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิตไปละ
แล้วก็ ก็ยังงงอยู่เพราะมันตีสองแล้วแล้วตีสามตีเจ็ดโมงเขาต้องตื่นไปทำงาน
ก็ยังแบบสมองไม่รับรู้อีกว่าเกิดอะไรขึ้นคือมันยังงง
เพราะว่าหอมตัวเองก็งงแล้วก็ตื่นเช้ามาหอมต้องทำงานเช้าเลิกดึกอยู่สองวัน

จนกระทั่งวันที่สามได้มีเวลา

หอมก็เหมือนกับโทรกลับไปอีกทีเพื่อขออุทธรณ์

เพื่อรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อแก้ต่างตัวเองก่อน
เพราะว่าเพราะว่าวันนั้นเหมือนกับเรา
เราถูกตั้งคำถามอย่างเดียวแล้วเราไม่มีคำตอบ
แต่วันนี้เราไปหาคำตอบในคำถามที่เขาสงสัย
เราก็พยายามหาหลักฐานมา
ตอนแรกก็เขาก็ไม่แหละ

คือพยายามพูดแบบใจเย็นขอโอกาสอะไรอย่างนี้
ซึ่งณจุดตอนนี้ที่เขาให้หอมมาดีที่สุดคือการดูไปก่อน
แล้วก็อะไรก็ตาม อย่าไปด่าฝั่งนู้นเพราะไปด่าฝั่งนู้นเนี่ย
มันหนาวถึงตรงนี้เลย

มันคือภาพอดีตก็วันลบอะค่ะ

แล้วตอนนี้แบบว่านำเสนอเลยค่ะ
ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเปลี่ยนการปกครองกันเลยทีเดียวยอม
แบบให้มีการปฏิวัติกันขนาดนั้น

อึดอัดค่ะเพราะว่าเรื่องกฎเกณฑ์บางอย่าง
มีแค่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเอง

คือแค่เล็กๆน้อยๆที่ที่เราควรจะปรับกัน
แต่ว่าบางเรื่องความเป็นส่วนตัวหรือความติ๊ดของหอมเนี่ย

คุยอะไรกันน้อยลงไหมครับผม อ่า

เปลี่ยนไปพอเปลี่ยนไปปุ๊บมันมีความเย็นชา
แบบเย็นเข้าไปที่คั่วหัวใจเลย
มันเจ็บกว่าความเย็นชามากกว่าค่ะ
แต่ว่าหอมก็มีหมอดูคู่กายอะเนาะ
หมอดูก็บอกทิศทางของหอมมาว่าต้องยังไง
ช่วงนี้ก็คือตามง้อป่ะฮะ พิสูจน์ตัวเองค่ะ
อยู่ในช่วงจะเรียกว่า

แบบว่าอะไรเหมือนที่เราเคยเห็นอะนะคะ

คุณลองเป็นคนแบบที่เขาต้องการให้แบบรู้สึกว่า
แฟนคือคนที่สำคัญกับคุณจริงสิ
ช่วงที่หอมทำงานหนักหอมยอมรับว่าหอมละเลยจริง
ความเสมอต้นเสมอไปของหอมลดลงจริงในขณะที่เขายังอยู่
ฉะนั้นมันก็เลยแบบพอวันที่เขาเดินออกจากชีวิตเราเนี่ย
มันก็เลยได้ทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเรายังทำดีไม่พอ
แต่ว่ามันเห็นแล้วล่ะว่าบันไดของการทำดีมันต้องทำยังไงบ้าง

คือวันนี้เขาทำดีกับหอมมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ในขณะที่ที่ผ่านมาตอนหอมทำงานยุ่งหอมไปได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ฉะนั้นวันนี้หอมเลยขอโอกาสว่าให้หอมได้ดูแล
ให้หอมได้มีโอกาสแบบทำหน้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม

แต่เจอวันนี้คือเอาของไปให้

ปกติเขาจะมาเอาใช่ไหมคะ แต่เราบริการ

ปรับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กสำหรับหอม
แล้วก็เวลาที่มีความไม่เข้าใจกัน
จะนั่งชั่งน้ำหนักแล้วว่าใครผิด

การเปลี่ยนหรือการร้องของเขามันเปลี่ยนได้สมเหตุสมผล
ทุกอย่างมันมีเหตุผลค่ะไม่ได้แบบยอมตามเขาทุกเรื่องค่ะ
เราไม่มีโลกส่วนตัวแล้วค่ะ
มีแต่โลกของเราค่ะ รวดเร็วไปไหมครับเหมือนเพิ่งเปิดตัวแล้วแบบต้องโดนให้ปรับตัว
เออชีวิตคนมัน control ไม่ได้ค่ะ หอมอยากจะมีชีวิตเหมือนที่
คือ การเปิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะคะแต่ความรักมันต้องเดินหน้า
เพราะเขาต้องการความชัดเจนว่าวันนี้คุณแบบวันนี้เรามีเขาคนเดียวนะ
ฉะนั้นมันเป็นสเต็ปค่ะหอมเลี่ยงไม่ได้ฉะนั้นสื่อเองหรือสังคมประชาชนเอง
ก็เลี่ยงไม่ได้ฉันคุณก็รับรู้เรื่องหอมตามที่หอมบอกนี่แหละ
มันมันหนีสังคมไม่ได้อะหอมไม่ได้สร้างกระแสแต่หอมเป็นคนในกระแส

ก็ยอมให้คุยทุกวันจากที่แบบ แค่ช่วงเย็นหรืออะไรอย่างนี้ก็
ตอนนี้ก็เช้ากลางวันเย็นได้เออแล้วก็แบบ คือมีเหมือนแบบวันนี้เราอยากคุยกับเขาก็คุยได้
เขาก็เริ่มมีคำถามกลับมาบ้างมี reaction ตอบกลับมาบ้าง
ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คือตอนนี้ก็แบบอยากให้เขามีญาติเป็นสไปเดอร์แมน
ก็อยากให้มีเยื่อใยบ้าง ไม่อยากหอมพูดเลยว่าหอมไม่อยากเสีย
คือแต่หอมตอบไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะอภัยให้หรือเปล่า
แต่วันนี้หอมต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อน
ไม่สามารถจะบอกว่าเธอจะดีกับฉันไหมไม่ใช่วันนี้หอมต้องเอาของไปขาย
แล้วคือสุดท้ายคุณซื้อหรือไม่ซื้อแค่นั้นเอง
แต่หอมเชื่อว่า คือณวันนี้มันพอพอสถานภาพมันเป็นอย่างเงี้ย
มันก็เป็นไปได้ที่คนใหม่จะเข้ามาหาเขา
ซึ่งคนใหม่ทั้งเด็กทั้งสวยกว่าแต่ละคนหอมเชื่อเลยว่าโปรไฟล์ดีกว่าหอม
เพราะตลอดระยะเวลาที่คบกันเขาก็บอกเลยว่าประมาณไหนที่เข้ามาหาเขา
ซึ่งก็ ดีกว่าทุกคนเลยเออก็คือดีกว่าเราทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้หอมก็ถามแล้วว่ามีคนเข้ามาคุยอยู่ไหมเขาบอกไม่มี
ฉันไม่มีหอมก็ถือว่าฉันก็ยังอยู่ในสิทธิ์นะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเข้ามาหอมจะเดินถอยออกทันทีเพราะหอมเป็นคนที่ไม่ชอบซ้อน
แล้วหอมก็รู้สึกว่า มันก็ต้องให้เกียรติกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
ถ้าเขาคุยกันอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ลึกก็คิดเลยว่า
หนึ่งหอมมีข้อดีคือหอมเป็นคนดีหอมซื่อสัตว์

รักรักรักคือหอมก็บอกเลยว่าเอออันนี้มัน
ด้วยความที่มันมองถึงอนาคตไปแล้วอะ
ว่าว่าหอมไม่ต้องการคนดีแต่หอมอยากเจอคนที่ใช่
แล้วในเมื่อคนนี้หอมเจอคนที่ใช่แล้วหอมขออนุญาตไม่ปล่อยไปง่ายนะ
ทำดีที่สุดจนกว่าจะถึงที่สุดแล้วเรารู้ว่า
เฮ้ยมันมันไม่ได้อะ หอมยอมรับอย่างหนึ่งว่า มันไม่มีใครสมหวังไปทุกเรื่อง
แต่วันนี้หอมจะเดินหน้าด้วยความสุขนะไม่ว่าบทสรุปจะเป็นยังไง
ฉะนั้นสื่อจะไม่ได้เห็นน้ำตานะคะเสียใจด้วย
ถามนิดนึงกับ เอ่อพิธีกรบางคนบางรายการอะไรอย่างเงี้ยพูดพูดค่ะ ค่ะ
ถึงเราในทางที่อาจจะไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็นธรรมดานะคะที่มีคนรักแล้วก็มีคนเกลียด
วันนี้สังคมมองว่าหอมล้ม
ฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่ชอบหอมจะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่ามีบทบาท
แต่ถ้าวันนี้คุณจะเชื่อเขาหอมไม่ซีเรียสนะคะ
เพราะว่าหอมกับเขาเราอยู่ในคนละจุดอยู่แล้ว
สิ่งที่เขาเป็นหรือนิสัยที่เขาเป็นก็ไม่ใช่ตัวหอม
คือเอาง่ายเราเคมีไม่เหมือนกันถ้าคุณชอบแนวนั้นก็ไปฝั่งนั้น
ไม่ซีเรียสเลยแต่วันนี้ หอมจะบอกกับแฟนคลับทุกคน
ที่ที่ฟังจากปากคนอื่นมานะคะแล้วก็มีความลังเล
หอมจะบอกว่าคุณเลือกเชื่อดาราคนนี้คุณไม่ผิดหวัง
หอมเป็นคนดีจริงๆแล้วก็ตามหอมต่อไปเถอะ
จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเพราะหอมจะไม่มีวันไหนเลย
คิดไม่ดีแล้วทำไม่ดียังเป็นคนเดิมเสมอค่ะ
หอมแค่อยากจะแบบจะบอกอะไรดีอะ

ฉะนั้นวันนี้ ไม่ต้องเชื่อในคำพูดหอมว่า

แค่ให้โอกาสหอมพิสูจน์แค่นี้หอมก็พอใจแล้วค่ะ

อยว่าไงบ้างจิกกัดอะไรกันบ้างไหมคะ อ๋อ
ไม่คิดเลยว่าวันนี้มันจะมาเร็วถึงขนาดนี้
เพราะว่าวันนี้เพื่อนพี่น้องในวงการน่ารักมาก

คือไลน์ไปการันตีว่าเฮ้ยเพื่อนพี่เป็นคนดี
ส่วนพี่ลิงโทรไปเพื่อแนะนำชีวิตคู่
คือแค่นี้หอมก็รู้สึกดีมากแล้ว
คือเนี่ยคือฝั่งหอมนี่คือคนที่อยู่ฝั่งหอมแล้วเป็นคนดี
ฉะนั้นวันนี้คนฝั่งหอมที่หอมได้รู้จักหอมถือว่าแบบคุ้มแล้วในชีวิตนี้ที่มารู้จักคนแบบนี้
ฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้ใครลุกขึ้นมาว่าหอมยังไงก็คือเขาไม่ใช่คนที่อยู่ในชีวิตเรา
ฉะนั้นวันนี้หอมขออนุญาตไม่ให้ราคากับสิ่งเหล่านี้เลย
ค่ะก็คงมีระยะเวลาของมันนะเนาะ
ก็คือหอมไม่อยากตื้อจนเขาแบบรู้สึกรำคาญนะคะก็คือหอมก็จะแบบ คุยแต่ว่าก็ไม่ได้มากหรือว่า
หรือใช้อำนาจเก่าๆที่เราเคยมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบทักว่าทำไมทำตัวน่าสงสารจังอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งหอมก็บอกว่าชั่วโมงนี้มันก็ไม่มีสิทธิ์อะเนาะไม่มีปากไม่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็
เงียบเวลาเขาพูดอะไรก็จะได้แต่ค่ะ ค่ะ

ตอนนี้ยังไม่เผื่อเดี๋ยวมันท้ออะ แต่แต่แต่ก็แบบหอมหอมดูจาก reaction ของเขามากกว่า
ตอนนี้ห่วงแฟนคลับมากๆนะคะ หลายคนคือ หอมรู้เลยการโพสต์การเป็นเขาพยายามโพสต์พุชทุกอย่าง
เพื่อให้แบบเอาสิโพสต์มันทุกวันเดี๋ยวมันต้องดีกันอะไรเงี้ย
คือเราคู่นี้ก็มาจากเสียงแฟนคลับเหมือนกันที่ได้มาคบกัน
ฉะนั้นวันนี้หอมก็อยากให้กลับมาฉะนั้นแฟนคลับก็อยากให้เน้นกำลังใจมากกว่า
ส่งกำลังใจให้กับคนทั้งคู่แล้วหอมเชื่อว่ามันอาจจะทำให้เขารู้สึกดี
อุณหภูมิในความรู้สึกเขารู้สึกดีมากกว่าการแบบไปถล่มด่า

ค่ะ ข้อตกลงที่ทำที่คุยกันไว้ค่ะมีเรื่องอะไรบ้างคะบอกได้ไหมคะ นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย เอ่อ

เดี๋ยวนะหอมนึกก่อนว่าจะอะไรบ้าง
พูดจาดีขึ้นถ้าพูดหยาบอะไรเงี้ยหรอ

ไม่เขาไม่ได้ร้องขอก็แบบว่าเราจะไม่มีความลับต่อกัน
คือเขาบอกเขาก็รับได้ทุกเรื่องอยู่แล้วขอให้เราแบบเปิดใจ
แต่ในมุมมองของหอมรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ต้องพูดกันทุกเรื่องหรอก
เอาที่เรื่องสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหอมก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องเขาทุกเรื่อง
ก็อยากรับรู้แต่เรื่องสบายใจแต่ว่ามุมนี้จะหายไป

ก็จะไม่มีตรงกลางระหว่างกันอะไรอย่างนี้
ความสม่ำเสมอของหอม อันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ได้ร้องขอนะคะ
ทำให้ มันเล็กน้อยจริงมันปรับได้

พี่หอมพี่หอมถามนิดนึงแล้ว ค่ะ
กับคนที่เขาพูดถึงพี่อ๋อมในทางไม่ดี ค่ะ
พี่อาจจะเป็นพี่พิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ค่ะ
เคยร่วมงานกับเขา ก็

ทำไมถึงถึงถึงพูดอย่างนั้นออกไปนะคะ

การทำรายการหรืออะไรก็ตาม

คือหอมยังไงก็ได้หอมได้หมด

เงี้ย อาจจะมีโอกาสที่ได้เจอเขาหรือ

ร่วมงานคงไม่ได้ร่วมงานนะคะ

ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสร่วมงานเราจะสะดวกร่วมงานไหมคะ

เชื่อว่าสังคมแสดงความคิดเห็นไปเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าสถานการณ์นี้พิสูจน์คนรักหอมเลยหรือเปล่า

เป็นยังไง พิสูจน์เลยว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราเคยเจอหน้าคนนี้คนนี้เป็น
แบบนี้นะแต่วันนี้ คนนี้พูดถึงเราแบบนี้นะ
ขอบคุณมากหอมขอบคุณเหตุการณ์นี้นะที่ทำได้รู้ว่าใครเป็นยังไง
แค่แบบการได้รู้ว่าใครสักคนเป็นยังไงหอมว่ามันมันคุ้มค่าแล้วนะคะ
น้อยคนนะคะที่จะรู้ว่าใครพูดถึงเรายังไง ซึ่งวันนี้เขาก็
ก็พูดต่อหน้านะ ดีกว่าเขาไปพูดลับหลังหอมก็หอมขอบคุณมาก
ค่ะ หอมขอไม่พูดถึงนะคะหอมเชื่อว่าความคิดเห็นสังคม รวมทั้งอดีตคนรักด้วยป่ะคะ
แสดงความคิดเห็นไปหมดแล้ว ค่ะ ค่ะ ร้อนไหม
ไม่ เอ่อสร้างกระแสไหมก็อย่างที่หอมบอกค่ะหอม
ไม่ต้องสร้างกระแสแต่ว่าหอมเป็นคนในกระแสแค่ทำอะไรทุกอย่างมันเป็นข่าวหมดเลย
คือณวันนี้หอมไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องร้องของาน แล้วก็หอมบอกเลยว่า
ถ้าวันนี้ซันแคร์กระแสสักนิดนึงยังจะดีมากนะซันไม่แคร์เลยนะคะ
หอมบอกหอมบอกเลยอ๋อแล้วหอมขอขออนุญาตนิดนึงคือที่แบบว่าซันลบรูปแล้วบอกว่า
ฉันไม่แมนอะไรอย่างเงี้ยหอมอยากให้มองว่า ลบรูปหอมคนที่ควรจะเดือดร้อนหรือเสียใจน่าจะเป็นหอม
แต่วันนี้หอมไม่ได้เสียใจหรืออะไรเลยนะคะแล้วก็หอมว่าซันแค่ลบรูปอะ ก็ยัง
ก็ยังแมนกว่าผู้ชายบางคนนะคะ แบบหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยหอมหอมว่าแค่ลบรูปมันไม่ไม่ไม่น่าจะถูกมองว่าไม่แมนอะนะคะ
แล้วก็มีนักข่าวไปถามซันว่าทำไมซันถึงลบรูปซันบอกว่าผมก็ลบเป็นเรื่องปกติ
อันนี้หอมฟังก็รู้ว่าซันไม่มีทางพูดแบบนี้ฉะนั้นสื่อฟังหูไว้หูนะคะประโยคนี้ซันไม่ได้พูด
ถามแล้วค่ะจริงหอมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้พูดแต่หอมถามเพื่อความมั่นใจว่า
พูดประโยคนี้ออกไปหรอกเพราะว่าสังคมโจมตีฉันมากฉันก็บอกเลยว่าฉันไม่ได้พูด
แล้วหอมก็เชื่อว่าเนี่ยประโยคนี้สันไม่ได้พูดฉะนั้นวันนี้สื่อทุกอย่างมันเร็วมากเลยค่ะ
แค่ออกจากปากใครก็ได้ ก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับสื่อ
ฟังหอมเพราะหอมคือหนึ่งในสองคนที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
ซันออกงานใช่ค่ะหอมลุ้นตัวโก่งเลยค่ะ คือถ้าบอกว่าเออความสัมพันธ์เราเป็นพี่น้อง
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ทุกคนขึ้นกันว่า ริปต้นหอม
แต่หอมยอมรับนะยอมรับไม่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสได้จับมือกันสัญญาว่าจะไม่ปล่อยค่ะ
ฝากเรื่องผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักด้วยไหนๆ

ยังไงก็ด่าหอมซื้อของหอมด้วยนะคะ

ปอยเมาแล้ว

เอาเอาสองค่ะ
อืมนี่ไง แต่ไม่ใช่อีโน
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง